ส่งออกข้าวไทยไปแล้วส่งออกจราเข้ไทยกันด้วยไหมคะ

เพราะว่าส่งออกจราเข้ตลาดนี้เนี่ย
ทำเงินได้มากกว่า สามพัน ล้านบาทต่อปี

เยอะมากค่ะคือหลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะ

ที่ทำให้ราคาส่งออกของตลาดไทยบ้านเราเนี่ย

ก็คือเรื่องของอนุสัญญาไซเตสนั่นเองนะคะ

จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วเลยค่ะ
จราเข้พ่อแม่พันธุ์เกือบ หนึ่งพัน ตัว
ของบริษัทศรีราชาโมด้า
เป็นหนึ่งในจราเข้ที่ถูกเลี้ยงในประเทศไทย

แต่ละปีมีมูลค่าการตลาดประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านบาท
เนื่องจากจราเข้ของไทยมีคุณภาพดี

ทำให้ราคาหนังจราเข้ที่ส่งออก
มีราคาต่ำกว่าราคาตลาดเท่าตัว
และที่เห็นนี้นะคะก็คือหนังจระเข้ค่ะ
ซึ่งจัดได้ว่าอยู่ในเกรดหนึ่งนะคะ
ซึ่งราคาของไทยนั้นอยู่ที่เพียงผืนละ แปดพัน บาท

สามารถขายได้ผืนละ สามหมื่น บาทค่ะ

และพืชป่าที่ใกล้ศูนย์พันธุ์หรือไซเตส
จัดอันดับประเทศไทยให้อยู่ในบัญชีที่หนึ่ง
และแม้ว่าไซเตสจะอนุญาตให้ผู้ประกอบการไทย ยี่สิบสี่ ราย
สามารถส่งออกหนังดิบหนังฟอก

ที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย

ยังไม่เป็นที่ยอมรับจากตลาดระดับโลก
ทำให้ราคาส่งออกต่างกันอย่างสิ้นเชิง

ไม่กล้าเอาหนังจราเข้เราไปทำเป็นกระเป๋าเขา
พอเขาไม่กล้าไปทำเป็นกระเป๋าเขา

ว่าไปทำให้สัตว์ป่าชนิดนี้ใกล้ศูนย์พันธุ์
เขาก็เลยไม่ต้องการหนังเรา
พอไม่ต้องการหนังเราราคามันก็ลง
ตอนนี้ราคาหนังจราเข้เราค่อนข้างต่ำ

ล่าสุดกรมประมงได้จัดการประชุมจราเข้ไทย
ก้าวไกลสู่จราเข้โลกขึ้น
เพื่อหวังเป็นแนวทางในการผลักดันการส่งออก
โดยเฉพาะการอนุลักษ์สายพันธุ์จอราเข้ในธรรมชาติ
ร่วมกับสถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยนะ
พยายามที่จะนำจระเข้ไปปล่อยในพื้นที่
เพื่อที่จะอนุรักษ์พันธุ์ไว้นะครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ประชาคมโลก

ในการที่ จะเห็นความตั้งใจจริงของพวกเรานะครับ
ในเรื่องของการทำการค้าในขณะเดียวกันเนี่ย
เราก็สามารถที่จะ อนุรักษ์นะครับพันธุ์จระเข้นะครับ
ให้มีความยั่งยืนนะเป็นพันธุ์ที่สามารถที่จะอยู่ได้นะ
ในระยะ ยาวต่อไปนะครับ
ภาครัฐเหลือเวลาอีกเพียงสามปี
ในการปลดล็อกให้ประเทศไทยออกจากบัญชีที่หนึ่ง
ผู้ประกอบการหวังว่าหากสามารถแก้ปัญหานี้ได้
ราคาหนังจราเข้ดิบจากเดิมที่ขายได้ หก ดอลลาร์สหรัฐต่อเซนติเมตร
ก็จะปรับขึ้นมาเป็น สิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อเซนติเมตร
มูลค่าการส่งออกจากเดิมปีละกว่า สามพัน ล้านบาท
ก็จะเพิ่มเป็น หกพัน ล้านบาท
อันจะทำให้เศรษฐกิจไทยมีความแข็งแกร่งมากขึ้น
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
จากหนังแล้วบางคนเขาชอบทานเนื้อจราเข้ย่างด้วยเหมือนกัน